ต้องบอกว่าเวทีลุกเป็นไฟเลยค่ะ

กระแตอาสยามค่ะแท็กทีมมาอิงฟ้าวราหะ

ยี่สิบสาม ปีไทเทเนียมค่ะ

งานนี้นะคะพี่เวย์พี่เดย์พี่ขันจัดเต็มทุกสเต็ปค่ะ

ขึ้นเวทีด้วยค่ะอย่างที่บอกนะคะ
กระแตสยามมาชุดแซ่บมากนะคะ
มาโชว์เพลงวิลิสมาลา

พอถึงตอนโชว์สลัดปุ๊บออกปั๊บโอ้โห

ทะลึ่งเบเบค่ะเอากลับมาทำใหม่ค่ะ

สุดยอดมากจริงไปชมภาพหน่อยค่ะ
ฟ้าก็เป็นแฟนคลับพี่ๆวงไทเทเนียมมานานแล้วด้วยอะไรเงี้ย
มีโอกาสได้ร่วมงานก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆ

รวมถึงเมื่อวานแฟนคลับ happy แล้วก็ happy
งานโชว์ต่างๆก็ออกมาดีมากๆ นะคะปังมากจริงๆค่ะโดยงานนี้ค่ะวงไทเทเนียมยังถือโอกาสขอบคุณแฟนๆที่ติดตามมาตลอด ยี่สิบสาม ปีค่ะ ซึ่งพี่เบย์ก็พูดติดตลกนะคะว่าไม่มีวงแตกแล้วเนาะเพราะว่าตอนนี้ทำธุรกิจ ค่ะ
เครื่องดื่มชูกำลังด้วยกันด้วยนะ ส่วนพี่เดย์ไทเทเนียมนะคะคุณผู้ชมตอนนี้นอกจากเป็นนักร้องแล้วก็รับบทหนัก
เป็นคุณพ่อ คุณพ่อลูกอ่อนนะคะ เพราะว่าลูกสาวตอนนี้วัยสองเดือนเองชื่อน้องอิซาเบลล่าค่ะ ค่ะ

แล้วก็ต้องแต่งเพลงแรปไว้กล่อมลูกด้วย

วันเกิดวงวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาครับ
ก็เลยจัดวันที่ สิบแปด นี้ครับ ยี่สิบสาม
พี่ไทเทเนียมครับผม
ลูกพี่ผ่านไปสิบปีแล้วก็คนละวัยกันแล้วอะ

ก็บอกว่าเตรียมตัวไม่ได้นอน

ที่มันพูดสมัยสิบปีที่แล้วเป็นยังไง Baby.
เลยนะคะคุณพ่อ เออเป็น